มาติดตามเรื่องร้อนในโลกโซเชียลกันนะครับ
อากาศร้อนแบบนี้ก็อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะฮะ
คือเรื่องนี้นะครับโซเชียลเขาก็แห่แชร์โพสต์
ของผู้หญิงคนหนึ่งที่พาคุณแม่ไปเที่ยว
ที่ชายหาดนางรองอำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรี
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ของหาดเขาเตือน
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ขับรถเข้าไปเหยียบ
ในพื้นที่ที่เป็นชายหาด พื้นทรายนี่แหละครับ ค่ะ
แต่เขาก็มีเหตุผลนะบอกว่าคุณแม่อายุเยอะแล้ว

แล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
เพราะผู้หญิงคนนี้เอาเรื่องที่เธอถูกเจ้าหน้าที่ต่อว่า
ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็ระบุข้อความว่าเธอก็มาเที่ยวที่นี่แหละ
หาดนางกรองอำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรี
ขับรถมาเที่ยวที่นี่ไม่รู้ว่ารถเหยียบทรายไม่ได้
เพราะเดินไปไม่ไหวจึงขอพาแม่ไปลง
แล้วค่อยนำรถไปจอด แล้วก็ใช้คำพูดค่อนข้างจะอะไรดี
คือเอาง่ายทั้งโพสต์มึงมึงกูกูทั้งนั้นเลยนะฮะ
ว่ากูไม่ได้มึนแต่ถ้ากูผิดก็จะไม่เถียง
แล้วก็โดนชายคนนี้แหละที่วงกลมไว้เนี่ย
ต่อว่าจนคนอื่นหันมามองไม่อยากจะกลับมาเที่ยวที่นี่อีกเลย
พร้อมระบุทิ้งท้ายว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนเก็บเงินหน้าห้องน้ำ

เรื่องนี้มันก็ถูกโพสต์ถูกแชร์ออกไป
ทีนี้ทางหาดนางรองอำเภอสัตหีบ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเขาก็มีคนดูแล
และผู้ชายคนนี้ที่ถูกระบุถึงถูกวงกลมไว้เนี่ย

ที่เพจนี้มีคนติดตามมากกว่าสองแสนคน
ก็โพสต์ชี้แจงอธิบายถึงเหตุการณ์นี้เพิ่มเติมว่า

ก็อยู่ในความดูแลของการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบ
ซึ่งถ้ามีคนพิการมีเด็กอ่อนมีรถเข็นเด็กหรือคนแก่ที่มีวิวแชร์
ก็สามารถแจ้งต่อน้องทหารซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ได้

พอท่านไปจอดแล้วจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกตลอดเลย
จะมีคนมาดูแลผู้สูงอายุเด็กเล็ก
หรือว่าคนที่เป็นผู้พิการของท่านนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามคุณแบบสุภาพ
แต่เจ้าของโพสต์ฝ่าฝืนแล้วก็ยังเข้าไปจอดในหาดทรายอีก
ทั้งที่มีคนนั่งอยู่เป็นจำนวนมาก
คือมีนักท่องเที่ยวแถวนั้นเยอะเลย
โดยทางเพจได้ทิ้งท้ายไว้ว่า
ชายคนที่เจ้าของโพสต์บอกว่าเป็นคนเก็บเงินหน้าห้องน้ำนั้น
จริงแล้วเขามียศมีตำแหน่งด้วยนะก็คือ
เรือโทอนุสรลอยชื่นเป็นผู้จัดการหาดนางรองนั่นเอง
แล้วก็เรือโทอนุสรก็มาโพสต์ต่อเหมือนกัน
บอกว่าเขาก็ทำงานปฏิบัติไปตามหน้าที่ครับ
ผมขอให้ทุกท่านที่มาเที่ยวปฏิบัติไปตามหน้าที่อากาศร้อนแบบนี้
อย่าเกิดความรุนแรงกันเลยนะฮะอย่ามีปากเสียงกันเลย

นี่ดิฉันเข้าไปดูในเพจเนี่ยเขาแชร์ข่าวของไทยรัฐออนไลน์ด้วยค่ะ

แล้วก็มีคนเข้ามาต่อว่าผู้หญิงคนนั้นเยอะแยะเลย
เอาเรื่องนี้ไปโพสต์แล้วก็ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ
ขณะที่ผู้หญิงคนที่โพสต์เริ่มต้นนะนะคุณ
ก็บอกว่าก็ไม่ได้จะถกจะเถียงอะไรนะ
แต่ที่มาพูดถึงแล้วก็ต้องการจะสื่อก็คือ
การทำงานบริการไม่ควรพูดจาหยาบคาย
ไม่ควรตะคอกไม่ควรตะโกนควรจะฟังเหตุผลก่อน
และล่าสุดผู้หญิงคนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์

ก็ลบโพสต์ของเธอไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ